คุณผู้ชมฮะจากกรณีการชุมนุมเมื่อคืนวันเสาร์
ที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ
แล้วก็กลายเป็นเหตุที่มีความรุนแรงเกิดขึ้น

ขึ้นทวิตเตอร์เลยนะฮะปรากฏว่าเรื่องนี้นะครับนายกรัฐมนตรี
ก็พูดถึงเรื่องของการชุมนุมแล้วก็ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
บอกว่าใครเป็นคนทำให้เกิดความรุนแรงล่ะ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นไปโดยกฎหมายนะครับ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ

วันนี้ประชุมผ่านระบบวีดีโอคอนเฟอร์เนส
โดยก่อนการประชุมผู้สิทธิ์ข่าวถาม

กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

พลเอกประยุทธ์ตอบว่าอย่างไร
แล้วก็คำถามที่ว่าแล้วเรื่องของการชุมนุม

และอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการปรับปรามการชุมนุม

ฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีตอบสื่อมวลชนในเรื่องนี้นะครับ
เสียงมันก็เบาหน่อยนะฮะแต่นายกรัฐมนตรีเดินไป

ถามว่าทำไมรุนแรงขึ้นแล้วใครเป็นคนทำล่ะนะครับ
แล้วก็เรื่องของการยุติการชุมนุมก็บอกว่า
ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำว่าเป็นห่วงหรือไม่
ว่าการชุมนุมจะกินเวลาไปถึงวันอภิปราย
ไม่ไว้วางใจช่วงนี้แหละฮะ สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์อภิปราย
พลเอกประยุทธ์ย้อนถามว่าแล้วคนไทยล่ะห่วงไหมล่ะคนไทย

ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรีปฏิเสธ
ในการแสดงความคิดเห็นกรณีการกระชับพื้นที่ชุมนุมหน้าศาลดีกา

และเกิดภาพตำรวจทำร้ายทีมแพทย์อาสา
โดยระบุเพียงว่าทางตำรวจได้ชี้แจงไปหมดแล้วนะครับ
ดังนั้นก็ต้องย้อนฟังคำชี้แจงจากทางตำรวจ
ก็เมื่อวานนี้พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้มีการแถลงสรุป
ภาพรวมการชุมนุมของกลุ่มราศดร
เมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
บอกว่าตำรวจควบคุมผู้ชุมนุมได้ สิบเอ็ด ราย
แล้วก็ปรากฏว่าสามรายเป็นบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในการชุมนุม

ส่วนอีกแปดรายถูกตั้งข้อหาและควบคุมตัว

ส่วนคำถามที่ว่ามีคลิปตำรวจทำร้ายบุคคลที่แต่งตัว

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับบอกว่าจากการตรวจสอบ
พบว่าไม่ใช่แพทย์หรือพยาบาลตามที่กล่าวอ้าง
คือบอกแบบนี้นะฮะบอกว่ายันบอกว่า
คนคนนี้ไม่ได้มีอาชีพเป็นพยาบาลนะครับแล้วก็
แต่ว่าบุคคลคนนี้จะทำหน้าที่อาสา
ในการช่วยเหลือดูแลผู้เจ็บผู้ป่วยในการชุมนุม
อันนั้นก็ว่ากันไปแต่จากการตรวจสอบแล้ว
ตัวบุคคลคนนี้ไม่ใช่แพทย์หรือพยาบาลตามที่กล่าวอ้างนะครับ
ล่าสุดเมื่อเช้านี้เองนะครับทางด้านของอนุกรรมการแพทยสภานะฮะ
ได้มีการออกแถลงจุดยืนสี่ข้อ
หลังจากเกิดกรณีนี่แหละฮะว่ามีภาพของตำรวจ
ได้ทำร้ายร่างกายอาสาพยาบาลในกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยอนุกรรมการแพทยศภานะครับโดยกรรมการบริหารแพทยศภา
ในฐานะองค์กรวิชาชีพทางด้านสุขภาพ
ก็ขอแสดงความไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่เป็นการทั้งยั่วยุ
ละเมิดกฎหมายและการใช้กำลังที่เกินความเหมาะสม
ของทุกฝ่ายนะแพทยศภาบอกแบบนี้ของทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามซึ่งอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่รุนแรงขึ้นนะครับ
ขอให้ทุกฝ่ายให้เกียรติและระมัดระวังที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย
หรือความเสียหายใดต่อบุคคลนะครับต่อบุคลากร
และอาสาสมัครทางการแพทย์ตลอดจนอุปกรณ์ทางการแพทย์
และรถพยาบาลตามหลักสากล
ขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบจัดให้มีระบบการให้การดูแล
ทางการแพทย์ที่เหมาะสม ติดสัญลักษณ์ทางการแพทย์ที่ชัดเจน

เรื่องของสัญลักษณ์ทางการแพทย์สำคัญมากนะครับ
เพราะว่าทางด้านของแพทยศภานะครับ
ซึ่งนำโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาอุปนายกแพทยสภาคนที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์อุปนายกแพทยสภาคนที่สอง
รวมถึงเลขาธิการแพทยศภาบอกแบบนี้
เรื่องของสัญลักษณ์เราเคยเห็นใช่ไหมคุณ

กากบาท นะฮะ สีแดงหรือสีเขียว

คุณหมอบอกแบบนี้นะครับว่าสัญลักษณ์ที่สำคัญ
และได้รับการรับรองว่าเป็นตราสัญลักษณ์การแพทย์อาสาอาสาสมัครสาธารณสุข
นั่นก็คือกากบาทสีเขียว จะไม่ใช่สีแดงนะครับ
เพราะถ้าเป็นสีแดงเป็นสีของกาชาติใช้ไม่ได้
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลใครที่เป็นอาสาสมัครหรือว่าเป็นแพทย์อาสา
แล้วหากไม่ทำตามระบบหรือคุณไม่ได้เป็น
แต่คุณใช้สีที่ผิดระบบมันก็จะเสีย
เพราะเราต้องทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข
โดยผู้ที่จะไปปฏิบัติหน้าที่นั้นต้องรู้ว่าอะไรคืออะไร
ต้องรู้ว่าจุดไหนเป็นจุดปลอดภัยด้วย
นี่ฮะทางแพทยศภาเขาบอกแบบนี้นะครับ
โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ
นายกแพทยศภาประธานอนุกรรมการบริหาร

ครับ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ผบตรก็มีการพูดด้วยนะคะวันนี้เนี่ย
เกี่ยวกับการฝากไปยังกลุ่มม็อบ
ก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดความรุนแรง
พอเกิดขึ้นแล้วก็มีคนบาดเจ็บสูญเสีย

อันนี้คือสิ่งที่ผบตรบอก
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะมันก็น่าจะมีประเด็นระหว่าง

บอกว่าเป็นนางงามคนแรกที่โดนแก๊สน้ำตา

เนี่ยคือคุณเชอเอมเนี่ยไม่ได้เป็นนางงาม

ก็เลยบอกว่ามีการจะฟ้องเรื่องเกี่ยวกับพรบคอมกันอีก

ชนบอกว่าอาจจะเชิญตัวคุณเชอเอมมาให้ข้อมูลด้วย
เพราะว่าตำรวจยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ใช้แก๊สน้ำตา
แล้วคุณเชอเอมไปเจอแก๊สน้ำตามาจากที่ไหนอย่างไร
อยากจะได้ตัวมาเป็นพยานด้วยซ้ำนะฮะ